อาเบนรัฐนั่นเองเป็นใครอาเบอดีตหวานใจของสายป่าน
ก็ได้บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่าง๑ปีที่ผ่านมา
แต่จริงหลายคนก็พุ่งประเด็นไปนะ
ว่าอยากรู้ว่าอาเบกับสายป่านเลิกกันทำไม

ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาดูแบบรักกันมาก
อาเบโพสต์ร่ายยาวเรื่องราวในชีวิตตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ
รวมไปถึงเรื่องราวที่หลายคนอยากรู้
ก็คือเรื่องความรักผ่านในอินสตราแกรมส่วนตัว

ที่เราต้องเลิกรู้จักหรือว่าตัดใครบางคนออกจากชีวิต
แต่มันก็ดีกว่าที่เราจะไปรั้งหรือว่าไปอ้อนวอนให้เขาอยู่
เพราะคนที่หายไปจากเราเขาคือคนที่ไม่รักเราแล้ว
อยากให้ขีดเส้นใต้แล้วจำเอาไว้

และคนที่รักและความรักดีเนี่ยจะพาเราไปเจอสิ่งดี
อย่าปล่อยมือกันไปถ้าไม่จำเป็น

เพราะไม่มีทางรู้เลยว่าหลุดจากเขา
เราจะเจอดีแบบนี้อีกไหม
เป็นโสดอยู่ใช่ไหมไม่เป็นไรนะ

ไม่ต้องไปวิ่งตามใครไม่ต้องเอาใจไปผูกกับใครให้เจ็บ
เรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้มาก
สักวันคงมีใครผ่านเข้ามา
คุณอินอะไร เออดิฉันชอบความสตรอง

และหวังว่าเขาจะไม่ผ่านไปเหมือนที่เราเคยเจอ
ฟังแบบนี้อ่านไปแล้วเราก็นึกภาพตามไปด้วยนะคุณ

เหล่าโซเชียลก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอาเบน
พร้อมกับอวยพรให้ปีใหม่นี้
หนุ่มอาเบพบเจอแต่สิ่งดีแล้วก็มีความสุขตลอดปีหกหนึ่งนั่นเองนะคะ
ก็เลิกรากันไปแล้วแต่เชื่อว่าสองคนนี้ทั้งอาเบทั้งสายป่านเอง
ก็คงยังมีความรู้สึกดีแบบฉันเพื่อนด้วยกัน
ใช่ก็เหลือแต่ความรู้สึกดีระหว่างกันเอาไว้นะคะ
แต่ก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าเสียดายนะคุณนะ
อะไรที่เก่าให้มันผ่านไปทุกคนสามารถมีการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ